ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวที่แชร์กันในโลกโซเชียลเป็นอุทาหรณ์นะคะ
แล้วก็เพจแหม่มโพดำนำมาโพสต์เอาไว้
คือเวลาไปพบรักกันในโลกโซเชียลแล้วก็ถูกหลอก

นี่ก็มีอีกแล้วหญิงสาวคนนึงไปพบรักกับหนุ่มรุ่นน้องในโลกโซเชียล
เห็นว่าผู้ชายคนนี้หน้าตาดีคุยดีสุภาพหน้าที่การงานดี
ก็คบหากันชวนมาอยู่ด้วยที่บ้านไปมายืมเงิน
เงินก็ไม่คืนแล้วก็แอบขโมยทรัพย์สินของเธอไปด้วยครับ
เธอก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็มาแจ้งผ่านเพจแหม่มโพดำด้วยนะคะ
ทีนี้ก็เลยมาดูกันหน่อยว่ามีสองมุมนะคะ
มุมตัวผู้ชายเขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้ขโมยเงินนะนะคะ
มาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นวินาทีที่ตำรวจเข้าจับนะคะ
ตำรวจสนบางนาค่ะ กับพลเมืองดีนะคะ
นำตัวนายชัยพงศ์พรประเทืองหรือป๊อป
ก็เอามาจากรถจักรยานยนต์เลยเขากำลังเดินทางจากที่พักในซอยอุดมศุกร์
ป๊อปเขาก็ดูเฉยไม่ได้ตกใจอะไรนะคะ
พอตำรวจไปควบคุมตัวเนี่ย

ดูแบบธรรมดาไม่โวยวายไม่หนีไม่อะไร

พาไปที่ห้องพักเพื่อหาของกลาง
ว่ามีอะไรที่ผู้หญิงเขาไปแจ้งความเอาไว้

เพราะผู้หญิงไปแจ้งความไว้ที่สอนอบางนา

ทางเพจแหม่มโพดำเขาแชร์เรื่องนี้ค่ะ
เป็นลักษณะที่ว่ามันเป็นบทเรียนราคาแพง
เตือนภัยมิจฉาชีพหลอกผู้หญิงบ่อยในโลกโซเชียล
แล้วก็มีการข่มขู่ด้วยว่าเดี๋ยวจะปล่อยคลิปลามกอนาจารย์
อย่าไปแจ้งความนะลักษณะอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยคุณผู้ชม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปถามเรื่องนี้
จากผู้หญิงที่เขาตกเป็นผู้เสียหายนะคะ

รู้จักกับในป๊อปผ่านโลกโซเชียล
ก็อ้างว่าทำงานเป็นช่างเดินสายไฟในสนามบินสุวรรณภูมิ

เธอก็เลยหลงเชื่อชวนให้มาอยู่ด้วยกัน
พอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บยืมเงินเลย
ป๊อปยืมเงินสี่หมื่นบาทบอกว่าเดี๋ยวจะใช้คืน
พอทวงถามในป๊อปก็ไม่ยอมใช้คืนบ่ายเบี่ยง
แล้วในป๊อปก็ขโมยของในห้องของผู้หญิงไปขายด้วยนะคะ

เธอก็บอกเธอจับได้ก็ไล่ไปให้ไปอยู่ที่อื่นไม่ให้อยู่ด้วยกันแล้ว
เธอก็บอกว่าเนี่ยยอมรับเลยว่าตัดสินใจพลาดจริงที่ชวนในป๊อปมาอยู่ด้วย
คือตอนนั้นมีปัญหาส่วนตัวต้องการคนให้กำลังใจ
แล้วก็ไปเจอกันในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะก็ตกหลุมรักกันเนี่ยค่ะ
พูดจาดีแล้วก็นัดเจอกันก็อ่อนน้อมถ่อมตน

ก็เจอกันสองสามครั้งที่ถึงจะมาที่เขาจะมาขออยู่ด้วย
ทีนี้ก็เห็นว่าเขาเป็นเด็กเด็กดีอ่อนน้อมถ่อมตน
ก็เลยว่าเออก็ดีนะที่ เขาเป็นคนเป็นคนดีนิสัยดีอะไรอย่างนี้
คิดแบบนั้นไม่ได้คิดแบบว่าจะเป็นมิจฉาชีพหรืออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
พอเข้ามาปุ๊บก็ประมาณได้อาทิตย์ไม่ถึงอาทิตย์ดีค่ะ
ก็สี่ห้าวันก็ออกไลน์ค่ะ
ขโมยของขโมยพระห้อยคอ ขโมยพระเลี่ยม
ขโมยพระที่สะสมไว้เอาไปขาย

จนวันวันสุดท้ายพี่เก็บพี่เก็บไว้สะสมไว้นานแล้วที่ในใจค่ะ
หลายเรื่องพี่ก็เลยบอกว่าพี่ไม่ไหวแล้วนะ
พี่ก็เลยให้เขาออกแต่วันที่จะออกอะ
แต่เขาก็ยังไม่ออกนะตอนเย็นเขาก็ยังไม่ออก
ตอนเช้าเขาไปทำงาน พอตกตอนเย็นมาเขาก็เลยมีปัญหากัน
พี่ก็บอกให้เขาออกวันที่สี่ของที่สี่มีนาค่ะ

พอเขาไม่ออกเขาก็เลยบอกว่าเขาจะแฉ
เขาจะเอาคลิป ที่นอนด้วยกันเอามาลง
แล้วก็ขู่ว่าจะลงให้เพื่อนคนไหนก่อนดีทั้งไลน์แล้วก็ทั้งเฟสค่ะ
ตอนนั้นที่เราได้ยินเขาพูดคำนี้มาเรารู้สึกยังไงครับผม
ก็กลัวค่ะแต่ทีนี้ว่า ก็นิ่งเฉย
ก็รอดูก็ไปแอบดูเพจเขาว่าเมื่อไหร่เขาจะลง
ถ้าลงเมื่อไหร่พี่ถึงจะแจ้งความ
แต่นะตอนนั้นพี่ก็ยังไม่คิดที่จะแจ้ง
เพราะว่าพี่ก็คิดว่ามีพี่คนเดียวพี่ก็อาย

แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ค่อนข้างมีอายุมากแล้ว
ก็ให้เด็กหลอกอะไรอย่างนี้ค่ะก็คืออาย

คุณพี่คุยกับเขาอยู่ประมาณสักกี่อาทิตย์ครับ
น่าจะเป็นเดือนเดือนเดือนกว่าค่ะ เดือนกว่า
เราด้วยระยะเวลาแค่เดือนกว่าเนี่ยมันก็ถือว่ายังน้อยไป
แล้วทำไมคุณพี่ถึงว่าตัดสินใจให้เขาเข้ามาอยู่กับเรา
เพราะว่าเขาให้คำมั่นสัญญาว่า
เพราะพี่มีปัญหากับที่ที่คอนโดพี่ค่ะ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะดูแล

ก็อยากเตือนสังคมโลกออนไลน์ตรงนี้เลยว่า

มันไม่มีจริง มันไม่มีจริงๆ
เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะฮะรู้หน้าไม่รู้ใจเนี่ยนะครับ

ป๊อปหลังจากที่จนมุมตำรวจนะครับ
ก็เปิดเผยว่าตนเนี่ยกำลังจะเดินทางไปหาญาติ
และจะนำโทรศัพท์ไปคืนให้กับผู้เสียหายอยู่แล้ว
แต่ว่ามาถูกตำรวจจับซะก่อน
ส่วนประเด็นที่โซเชียลบอกว่าตัวอ่า
ตัวเขานั้นไปหลอกหญิงสาวคนหนึ่ง
ป๊อปยืนยันว่าไม่ได้หลอกนะครับ
โดยได้รู้จักกับหญิงสาวคนนี้ผ่านทางสังคมออนไลน์

ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะชวนให้เขาไปอาศัยอยู่ด้วย
ตัวเขาก็ตกลงก็ไปอยู่ด้วย
ไม่มีพฤติกรรมในการหลอกเอาเงินสี่หมื่นบาทของฝ่ายหญิงแต่อย่างใด
เงินดังกล่าวฝ่ายหญิงเอามาให้ตัวเขาเอง

ส่วนที่ฝ่ายหญิงบอกว่าตัวเขาขโมยทรัพย์สินไปนั้น
เขาเอามาจริงแต่เขาก็คืนให้แล้วบางส่วน
ส่วนที่บอกว่าข่มขู่ฝ่ายหญิงว่า
ถ้าไปแจ้งความจะเอาคลิปลับที่มีอะไรกันเนี่ย

ยืนยันว่าตนไม่มีคลิปลับอะไรทั้งสิ้น
รับว่าที่ผ่านมาตัวเขามีพฤติกรรมขโมยทรัพย์สินของผู้อื่น
เอาไปขายตามโซเชียล
โดยจะหลอกลวงคนอื่นก็มีอย่างเช่น
โอนเงินมาแต่ก็ไม่ส่งของให้
ตัวเขาก็ไม่โอนเงินกลับคืนให้

แต่ไม่เคยขโมยของของฝ่ายหญิง

นะนายป๊อปยังบอกว่าตอนนี้
สำนึกแล้วว่าการกระทำของเขาเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดี

กับผู้เสียหายทุกคนที่เขาหลอกลวงมา
ไม่ไม่มีครับ แต่หมายถึงแต่หมายถึงคลิปไม่มีผมผมผมผมแค่ มีครับมีเขามีแคปไว้ไม่หมดแล้ว

ผมเคลียร์ไปเกือบหมดแล้วครับ ครับ พวก พวกซื้ออันนี้ครับอืม แต่ที่ใช่ครับ เคลียร์หมด ไปฉ้อโกงเขาหรือว่าอะไรไง เคสแบบนี้
ถึงว่าไม่ ไม่ไม่ครับบางที ลักษณะเดียวกันไหม ซื้อซื้อขายกันแต่ผมก็ไม่ได้
ส่งของให้เขา แล้วทำไมถึงไม่ส่งของครับ บางทีมันก็

ยืนยันครับยืนยันแต่บางทีผมก็ยังไม่ได้ของ
แต่นั่นเขาก็โอนเงินอะไรมาแล้วอย่างนี้ครับ
แล้วเราได้โอนเงินคืนกลับเขาไปไหม
เป็นบางเคสครับที่คืนบ้างแต่เหลือสองเคสนึงครับ
ยังไม่ได้คืน ยังหาเงินไม่ได้ครับ แล้วทำไมไม่คืนครับผม
อ้าวแล้วเราเอาเงินที่เขาโอนมาให้เอาไปทำอะไรครับ
ก็ใช้จ่ายเที่ยวกินอย่างนี้ครับ
ไอ้ที่เอามานี่มันธนบัตรนี้ปล่อยออกไปแล้วครับ
แต่แต่เหรียญนี้เอาไปคืนคืนเขาแล้วครับ
มันมีแบงค์มันมีแบงค์ห้าร้อยกับแบงค์หกสิบ ครับ ก็ในตามในกลุ่มเนี่ยครับ เอาไปปล่อยที่ไหนครับ มีอะไรอยากจะฝากบอกผู้เสียหายไหมผมผมสำนึกแล้วครับผมขอโทษหมดผมยอมรับผิดทุกอย่างครับ ผมขอโทษครับ
เราก็ได้ไปคุยกับพี่สาวของในป๊อปด้วยนะคะ ตัวพี่สาวเนี่ยก็บอก
ว่าก็รู้ว่าน้องชายมีพฤติกรรมแบบ
นี้มาระยะหนึ่งแล้วเพราะว่าได้ยินชาวบ้านเขาบอกต่อๆกันมาเคยเตือนน้องไปแล้วค่ะน้องก็รับ
ปาก แต่ก็ไม่คิดว่าจะหลอกลวงคนเยอะขนาดนี้ ที่ผ่านมาค่าใช้จ่ายน้องชายก็ไม่ค่อยมาขออะไร เพราะว่าแต่ก่อนน้องชายทำงานเป็นลูกจ้างรับเหมาของ
ได้ไปทำงานครับแต่เนี่ยค่ะกลับมา

น้องชายไปขโมยโทรศัพท์มือถือ

ถูกคนดูแลหอพักไม่อนุญาตให้อยู่ต่อค่ะ

ยืนยันไหมว่าเราได้มีการตักเตือนน้องเรา แล้ว อ๋อ แน่นอนค่ะหนูเป็นพี่หนูต้องตักเตือนอยู่แล้ว ถ้าคนเป็นพี่เนี่ยยังไงก็ต้องตักเตือนถ้า
พอะค่ะไม่มีทางที่หนูจะไม่ไม่ไม่พูดหรือไม่อะไรเป็น
ไม่ได้ ขอโทษนะครับแล้วทางคุณพ่อคุณแม่ แม่หนูก็ทราบเรื่องแต่หนูพยายามจะไม่บอกอะค่ะ
ก็คือถ้ามันถึงที่สุดจริงหนูก็ให้แม่รับรู้ไว้
ก่อนหน้านี้ไม่เป็นนะคะไม่มี

หนูอาจจะคิดว่าน่าจะมาจากพวกที่เขาเล่นโซเชียลอะค่ะ
ขายของอย่างนี้ค่ะก็เลยคิดว่าแบบหลอกได้ได้เงินมาง่าย
จากคนที่แบบเขาไม่รู้จากนิสัยค่ะ
เหมือนทักแชทไปคุยกันตีสนิทเลยประมาณนี้ค่ะ

มันพอได้ครั้งหนึ่งมันก็เหมือนแบบมีครั้งที่สองครั้งที่สาม
เนี่ยค่ะทีนี้ตำรวจก็ต้องขยายผลนะคะ
ว่าในป๊อปคนนี้เนี่ยจะแจ้งข้อหาเอาผิดอะไรยังไงได้บ้าง
ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมแต่ว่าตัวในป๊อปเองเขามีคดีติดตัวอยู่ด้วยนะคะ
คือคดีช่อโกงเนี่ยค่ะส่วนความผิดกับผู้เสียหายผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ก็ต้องรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอาผิดนะคะ อ่า
แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีอะนะใช่ค่ะต้องระมัดระวังนะฮะ
ใช่แค่ว่าผู้ชายไปหลอกผู้หญิง ผู้หญิงหลอกผู้ชายก็มีหลายคดีซื้อของแล้วไม่ได้สินค้านี่ก็มีเยอะแยะไป
ในโลกโซเชียลต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ